น้องอาบน้ำอะไรก็ไม่ถอดคือใส่เป็นแบบแหวนติดนิ้วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย

คือมันแบบจนแหวนมันฝังเข้าไปในเนื้อนิ้ว
แล้วคือเนื้อมันมาปิดเหลือแค่หัวแหวนแบบนี้
จริงเห็นแล้วหวาดเสียวแทน
คือเนื้อมันมาหุ้มปิดแหวนไปเลยอะ
คือเคยเห็นข่าวไอ้แหวนติดนิ้วแต่ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้

นี่คือเนื้อมาหุ้มปิดแหวนจริง

ทำยังไงอะจะเอาออกยังไงอะ
เพราะเนื้อมันคงงอกขึ้นมาหุ้มถึงหัวแหวนไม่ไหวใช่ไหม
คือใส่ ใส่ นาน ใส่นานใส่ติดนิ้วไม่ถอดเลยแล้วนิ้ว บวมมากคุณผู้ชมเห็นไหม แต่นี่ ดูข้างๆนี่เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย

ตอนตอนที่เขาหงายมืออะ ไม่เห็น
ไม่เห็นแหวนแล้วไงคะคือเนื้อหุ้มไปหมดแล้วไงคะ
ไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วเหลือแต่หัวนะคือเนื้อหุ้มเลย
ใช่ค่ะแต่หัวแหวนมันจะใหญ่มากเนื้อมันยังไม่ทันหุ้มแต่ดูด้านใน
แล้วนิ้วบวมมาก จะทำยังไงคุณผู้ชมจะทำยังไงกันดี

อันนี้นะคะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสมาคมวีอาร์กู้ชีพสุรินทร์จุดหน้าโรงพยาบาล
ทีมตัดถ่างต้องใช้เครื่องตัดถ่าง ใช้เครื่องตัดถ่างก็ยังนึกภาพไม่ออกจะตัดถ่างยังไง
คุณผู้ชมดูไปด้วยกันนะคะ ก็จะต้องทางแหวนส่วนหัวให้กว้างขึ้น จะตัดอะไรก่อน
เพราะมันมีหัวแหวนโผล่ออกมาใช่ไหมคะ ทางส่วนหัวให้มันกว้างขึ้น ครับ
จะได้สะดวกในการผ่าตัด ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับนายบุญรักษา
หรือคุณจุ้ยเจ้าของคลิปเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลสุรินทร์
ว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งอายุหกสิบแหวนทองเหลืองติดที่นิ้วมือข้างซ้ายเอาออกไม่ได้
ก็เลยไปช่วยเหลือแหวนถูกกลืนเข้าไปด้านในของเนื้อนิ้ว
แล้วเนื้อนิ้วอักเสบมากนะคะใช้เครื่องตัดทางทางแหวนส่วนหัวให้มันกว้าง
แล้วก็จะต้องผ่าตัดบริเวณเนื้อที่มันกลืนแหวนเข้าไป
ต้องให้คุณหมอผ่าตัดนะคะผ่าตัดเอาแหวนทองเหลืองที่ติดอยู่ออกมา
คือปกติกู้ภัยเขาบอกว่าไอ้แหวนติดนิ้วว่าเจอบ่อยเขาก็ไปช่วยบ่อย
แต่ไอ้กรณีแบบนี้ ยากที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเลยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
จะเนื้อมันจะกินเข้าไปเลยครับ เบื้องต้นหมอก็ให้ผมตัดบริเวณส่วนหัวออกทางทางออกครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นกระบวนการการผ่าตัดอีก
อืมเพราะว่าเอ่อพูดง่ายๆว่าทองเหลืองมันติดกับเนื้อไปเลย ใช่ครับเราไม่สามารถเอาหมุนเอาออกได้ครับเพราะต้องต้องผ่าตัดอย่างเดียวถึงจะเอาออกได้ครับ แต่ถ้าไม่ตัดก็ไม่สามารถ
มารถเอาออกได้ครับอยากฝากบอกนะครับกับคนที่ใส่แหวน ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าเริ่มคับเริ่มแน่นแล้วก็ก็ขอให้ถอดออกดีกว่า ครับแล้วก็กับคนน้ำหนักขึ้น ใช่ครับอ้วนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับก็มีผลครับใช่ โอ้โห
อย่าปล่อยไว้นานนะคะบางคนใส่
อย่างนี้ฉันเป็นเพราะว่าไม่อยากถอดขี้เกียจถอดกลัวลืม
ใส่ตลอดเวลาอาบน้องอาบน้ำคือใส่ตลอดบางทีมันก็จะเอาไม่ออกอะแน่น

ไม่รู้ว่านานขนาดไหนแล้วอะค่ะ ใช่ เอาแต่โชคดีช่วยได้เรียบร้อยแล้ว